ไปที่นครราชศรีมานี่ปัญหาเพื่อนบ้านเนี่ยแล้วปกติมีอะไรจอดรถขวางทาง
เลี้ยงหมา เลี้ยงหมาสุนัขส่งเสียงรบกวน
แต่นี่เป็นเรื่องของเปิดเพลงเสียงดัง

พอมาเตือนบ่อยเข้าบ่อยเข้า
ไอ้ฝั่งนี้ที่เปิดเพลงเสียงดังไม่พอใจไม่พอใจ
สบโอกาสช่วงกลางคืนเขาทำแบบนี้

บ่นกูนักใช่ไหมบ่นกูนักใช่ไหม

ฟาดเปรี้ยงเข้าใส่รถเพื่อนบ้านที่ไปบ่นเขานี่แหละ
เรื่องเปิดเพลงเสียงดังเนี่ยนี่มีหมาตามมาตัวหนึ่ง
แล้วก็เดินจากไปแบบชิวเลยคุณผู้ชม
มาโพสต์ไว้บอกว่าสาเหตุเนื่องจากคนก่อเหตุ
เขาไม่พอใจที่โดนเพื่อนบ้านเตือน นักข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปครับ
เป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ไปเจอกับเจ้าของรถที่โดนตีไปอะ ชื่อคุณรัชนิดาพรครับ
อายุสี่สิบปีโอ้โหนี่คุณผู้ชมฮะโดนกระจกหน้านะ
ทางซ้ายเนี่ยคุณรัชนิดาพร เขา ก็ออกมาดูรถ
แล้วพบว่ามีร่องรอยโดนตีก็เลยไปขอกล้องวงจรปิดจากเพื่อนบ้านมา
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้หกกันยายนจึงได้รู้ว่า
คนที่เอาไม้มาตีก็เพื่อนบ้านนี่แหละ ผู้ชายคนนี้เขาเพิ่งมาเช่าบ้านอยู่ได้ไม่นานครับ
สาเหตุมันก็เป็นปัญหาสะสมเรื้อรังคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนั้นที่เขาเปิดเพลงเสียงดังเขาแต่งเครื่องเสียงรถเก๋งด้วย
แล้ว สาเหตุที่มาทุบกระจกรถเธอก็น่าจะเกิดขึ้นจากเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
เขาแต่งเครื่องเสียงรถเก่งแล้วก็เปิดเพลงดังกระหึ่มเลย
ท่อเสียงก็ดัง จึงได้มีการเข้าไปตักเตือนคุณรัชนิดาพรนี่แหละเป็นคนเข้าไปเตือน
แต่เขาไม่ฟังนะผู้ชายก็ไม่ฟังแถมด่าเธอกลับอีก ไม่คิดไม่ ฝันเหมือนกันว่าผู้ชายคนนั้นจะมาก่อเหตุ
ตีกระจกรถเธอจนเสียหายไปแบบนี้ครับ แต่พอฟังคุณรัชนิดาพรไปแล้วก็ฟังผู้ชายกันบ้าง
ทีมข่าว ก็ไปคุย ต่อเลย คุย ต่อกับบ้าน ผู้ก่อ เหตุนั่นแหละ แต่ไม่เจอตัวเขานะเจอแต่แม่และภรรยาของเขาครับ เราก็ไม่ใช่ไปเตือนบ่อยนะพี่แต่ว่า ถ้ามันดัง มากๆบางทีเรา สอนการบ้านลูกอยู่หรืออะไรแฟน
ก็อ้างว่าอันนี้คุณแม่นะคุณแม่อ้างว่าไม่รู้เหมือนกันนะลูกชายแม่ไปอยู่ไหนแต่ก็ไม่ขอให้ข้อมูลดีกว่า
นักข่าวเลยไปคุยกับเพื่อนบ้านคนอื่นๆที่อยู่ละแวกนั้นน่ะ มีคนหนึ่งชื่อป้าเพ็ญศรีอายุหกสิบบอกว่าโอ้ชาวบ้านแถวนี้เขารู้จัก
รู้จักผู้ชายคนนั้นแหละเดือดร้อนกันหมด อย่างป้าเองเคยไปเตือนเหมือนกันนะ บอกไปกี่ครั้งต่อกี่ครั้งไม่เคยจะฟังเลย
ก่อนหน้านี้ป้าเคยเตือนแล้วก็ถามผู้ชายคนนั้นว่า ทำไมเบิ้ลดังจังเลยอะ เออเสียงรถอะเบิ้ลดังจังเลย อืม
ฝั่งผู้ชายสวนกลับมาว่าผมเมากับเพื่อน อยากจะกวนตีนคน อืมป้าเลยสวนกลับไปว่าอะไรดีฟังป้าหน่อยฮะ
ใช่เช้าก็เลยไปบอกเขาก็บอกว่าผมไปกินเหล้ากับเพื่อนมาผมก็เลยแบบ อะไร

พี่เบิร์ตยิ่งเป็นคนกวนยียวนอยู่ด้วย

พี่ก็กวนเฉพาะเราสองคนนี่แหละ จริง จริงเหรอ เออ

เมื่อกี้ผู้ชายฝั่งผู้ชายที่ก่อเหตุ
เขาบอกว่านะ อยากจะกวนทีนคน
ป้าก็เลยเตือนระวังเจอทีนนะลูกคู่นี้

คุณรัชนิดาพรเดินทางไปที่โรงพัก

ตำรวจอยู่ระหว่างออกหมายเรียกมาให้ปากคำต่อไปครับ